คุณผู้ชมคะจะเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านหมาล่า
ตรงนี้แถวบางเขนเนี่ยค่ะ
คือก็มีคนปาร์ตี้ก็มีคนกินกันอยู่ในร้านนะ

รถคันนี้พุ่งเข้ามาในร้าน

โอ้โหนี่จังหวะนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ

เห็นไหมเพราะว่ารถสีขาวมาเร็วมากอะนะคะ

โต๊ะเตอร์นี่กระจัดกระจายหมดเลย

เกิดขึ้นตรงร้านหมาล่าสาขาสะพานใหม่นะคะ

นาทีที่ลูกค้ากำลังสังสรรค์กันอยู่สักเกือบ
ห้าทุ่มของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ

ขึ้นฟุตปาดมาเนี่ยมาชน
จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ

มีสามคนเนี่ยอาการสาหัสนะคะ
คือขนาดต้องอยู่ในห้องไอซียูเลยค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าของร้านหมาล่า

ของของของเพื่อนบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายด้วย ครับ

ทีนี้เขาก็เลยกลัวไงว่าเอ๊ะคดีนี้จะมีความคืบหน้าหรือเปล่า

ว่าคนขับรถเป็นในร้อยตำรวจ

เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
แล้วก็ต้องให้เยียวยา

ระวังเลยนะฮะคือมีหลายร้านอาหารที่มักจะไปตั้งที่โต๊ะ
ตั้ง เก้าอี้อยู่บนฟุตปาดแบบนี้ ใช่
ใช่ค่ะหรือบางทีลงไปถนนแบบนี้
แล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ครับ